คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่น
แล้วก็การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม

เครือสหพัฒน์ก็คำนึงถึงเรื่องนี้ค่ะ
มีการเดินหน้าโครงการประชารัฐด้านสิ่งแวดล้อม
เพื่อความยั่งยืนของระบบนิเวศแล้วก็ชุมชน
เดี๋ยวเราไปติดตามโครงการดีๆแบบนี้พร้อมกันจากรายงานเลยค่ะ
โครงการปลูกไผ่คืนผืนป่าสร้างอาชีพเป็นโครงการประชารัฐ
โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ร่วมกับบริษัทสหโคเจนชนบุรีจำกัดมหาชนและบริษัทย่อย
เพื่อลดการบุกรุกป่าและร่วมฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้
ลดความขัดแย้งเรื่องที่ดินทำกินในเขตป่าสงวน

รวมถึงเพื่อสร้างแหล่งอาหารและอาชีพให้กับคนในชุมชน
ในพื้นที่บ้านห้วยวาดตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
อดคล้องกับการประกอบธุรกิจของบริษัทและนโยบาย
ประชารัฐเครือสหพัฒน์
โครงการประชารัฐด้านสิ่งแวดล้อมที่เครือสหพัฒน์ดำเนินการ

ด้วยการปลูกป่าในพื้นที่ป่าต้นน้ำ
พื้นที่ป่าไม้ที่มีปัญหาไฟไหม้
และพื้นที่ป่าชายเลนที่ส่งผลกระทบกับระบบนิเวศ
คืนชีวิตให้พื้นป่า มอบสีสันให้โลกสวยงาม

กิจกรรมการอนุรักษ์เต่าทะเลไม่ให้สูญพันธุ์
นอกจากนี้ยังมีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงาน
เป็นที่ฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการเกษตร
ซึ่งเครือสหพัฒน์คำนึงถึงวิถีชีวิต

และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อความยั่งยืนของระบบนิเวศและชุมชน